นี้ครับค่าแรงเนี่ยคงที่เลยแต่ข้าวของแพงเหลือเกิน
จนมีคนคนหนึ่งไปสั่งข้าวหมูกรอบแต่สิ่งที่ได้มา
มันเป็นหมูกรอบทิพย์อะสิครับคุณผู้ชมลองดูหน่อยว่าเป็นยังไง
ไม่ได้อยากจะประจานนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันมัน
เฮ้ยเรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบเกินไปอะ นี่เป็นข้าวหมูกรอบนะ
เนี่ย เห็นไหม ข้าวหมูกรอบร้านหนึ่ง
อยู่เส้นหน้าบขสศรีสะเกษถามหน่อยเหอะว่ามันกินอะไรได้มั่งวะ
เนี่ย ดูสิ กินตรงไหนมันได้บ้างเนี่ย เนี่ย เห็นไหม

ไม่ได้แซวอดีตรัฐมนตรีช่วยคนไหนนะ แต่มันคือแป้งจริงๆพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต
นี่แหละฮะเขาเอามาเหมือนโอ้โห สะท้อนให้ฟังว่าโอ้ทำไมชีวิตนี้มันโดนเอาเปรียบแบบนี้
สั่งข้าวหมูกรอบ ราคามันก็ ขึ้นด้วยนะ แต่สิ่งที่ได้มามันไม่ใช่หมูกรอบอะสิ ข้าวหมูกรอบร้านหนึ่ง
สี มันอาจจะ คล้ายๆแต่จริงๆแล้วเป็นแป้งฮะ ชี้พิกัดมาด้วยที่หน้าสถานีบขส ศรีสะเกษครับดู เส้นหน้าบขสศรีสะเกษ ดูนะ เห็นไหม
เขาบอกเขาสั่งมาเนี่ยจะมากินกับตำถั่วโอ้โหดันได้หมูกรอบทิพย์มาซะอย่างนั้น
หมูชุบแป้งทอดซะจนแข็งเป๊ก เลย ไม่มีเนื้อหมูติดมาเลยแป้งล้วนๆไม่มีหมู ป่นนะฮะ ถาม หน่อยเหอะว่ามัน กินอะไรได้มั่งวะ เนี่ย
เขาบอกเขา เข้าใจนะของมันแพง แต่ขึ้น ราคามา หรือว่า ใส่ น้อยแต่ยังกินได้ดูสิ กินตรงไหนมันได้บ้างเนี่ย เนี่ย
มันยังดีกว่ามาทำหมูกรอบทิพย์แบบนี้ครับ สุดท้ายกินไม่ได้ต้องทิ้งดีกว่า อืม
มันคือแป้งอันนี้มันคือแป้งจริงเลยเนอะ